มาดูเหตุการณ์นี้ที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์เป็นคลิปฮะคุณยายท่านหนึ่งป้อนข้าวหลานอยู่ในข้อของเด็กค่ะคุณ
เขาจะเป็นรั้วกั้นขึ้นมาสูงหน่อยไม่ให้เด็กปีนออก
ใช่ฮะแต่พอคุณยายจะปีนออกจากรั้วกั้นตรงนั้นปรากฏว่าคุณยายก้าวไม่พ้น
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณยายให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
โอ้โหเนี่ยฮะเกี่ยวตรงปลายเท้าคุณ จะพ้นอยู่แล้วนะนิดเดียวแล้วหน้าคว่ำเลยอะค่ะคุณยาย
ยกขาไม่พ้นล้มลง อย่างแรงหน้ากระแทกพื้นแล้วก็นิ่งไปสักพักนอนหงายอยู่แบบนี้นะคุณนะหนูน้อยที่อยู่ในคอกเนี่ยเหมือนจะรู้เรื่องนะค่อยๆคลานคลานคลานมาเนี่ย เออ เหมือนจะเกาะแล้วชะเง้อดูคุณยายใกล้ๆด้วยความเป็นห่วงนะครับ เจ้าของโพสต์บอกแบบนี้บอกว่าคุณแม่เนี่ยอายุเริ่มเยอะแอ้อค่ะนี่นี่นี่ไงจังหวะนี้แล้วก็เหมือนกับจะเกาะเกาะเนี่ยค่ะ ใช่ ล้วมักจะยกขาไม่พ้นสิ่งต่างๆ หลังเกิดเหตุเนี่ยได้พาไปหาหมอพบว่าสะบ้าเนี่ยกระเทาะ สะบ้าก็คือแถวสะโพกเนี่ย อืมค่ะ
คุณนะกระเทาะนะฮะคือบาดเจ็บแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะลูกก็เลยนำมาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะครับ
เพราะว่าคุณย่าคุณยายที่ต้องอยู่บ้านเลี้ยงหลาน
แล้วก็ต้องข้ามคอกอะไรแบบนี้ต้องระวังด้วยคุณ

ตรงฝั่งที่เราเห็นชัดตรงนั้นมันเหมือนเป็นประตูเปิดเข้าออกได้นะ
แต่เขาเอาเชือกหรืออะไรมามัดอยู่บาร์มันอาจจะบาง
ตรงนั้นเห็นไหม เพราะว่ากลัวเหมือนเด็กจะออกได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ซึ่งจริงมันมีล็อกอยู่แล้วมันสามารถออกทางนี้ได้แต่
ก็เข้าใจแล้วค่ะว่าก็เลยเหมือนกับมัดเอาไว้แล้วก็ก้าวข้ามเอาละ
นะฮะลูกสบ้าคุณยายเมื่อกี้คุณยายจับตรงนี้ตรงเข่า
สะบ้าตรงเข่าน่าจะบาดเจ็บนะครับ